ดีกันก่อนนะครับเมื่อน้องนีสุธิยาจิลเฉลิมมิตรนะครับ
ซึ่งเธอนั้นก็สามารถคว้าได้สำเร็จหลังจากที่พยายามมานานครับ
การแข่งขันยิงเป้าบินชิงชำโลกสนามที่สองนะครับ

ก่อนที่จะมีการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ประเภทสกีตหญิงครับมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน สามสิบ คนในรอบคัดเลือกนะครับ
สุธิยาเนี่ยทำได้ เจ็ดสิบ คะแนนนะครับผ่านเข้าสู่รอบ หก คนสุดท้ายแบบชิวๆ
ยิงได้ สิบสี่ คะแนนนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
และหมินหลูจากจีนก่อนที่สุธิยาครับจะเอาชนะในช่วงการชูตออฟ
ผ่านเข้าไปชิงกับนักแม่นปืนจากสหรัฐนะครับ
โดยในรอบชิงชนะเลิศครับต้องบอกว่าสูสีจริง
เพราะว่าเสมอกันที่ สิบห้าต่อสิบห้า ครับ
ทำให้ต้องตัดสินแชมป์ด้วยการดวนชุดออฟครับ
ปรากฏว่าสาวสหรัฐมาพลาดยิงโดนเป้าเพียงแค่อันเดียวในชุดที่สี่นะครับ
ขณะที่สาวไทยเก็บได้ทั้งหมดทั้งสองเป้า
ครับทำให้สุธิยามืออันดับที่สองของโลกเฉือน
ได้เป็นครั้งแรกและเป็นนักยิงเป้าบินไทยคนแรกที่ได้แชมป์รายการนี้ครับ
ตั้งใจทำงานมาตลอดแก้ไขข้อบกพร่องมาตลอดอย่างที่มีเขียนในเพจนี้ตลอดว่ามีอะไรนี่ก็
กลับมาปรับปรุงทำงานร่วมกับทีมงานทั้งฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬานักจิตวิทยาการ
กีฬา เทรนเนอร์ฟิตเนสทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่ก็คงจะเป็นที่มาที่ไปของเหรียญนี้นะคะ ก็อยากขอบคุณ
ได้ยกย่องและยินดีกับผลงานของสุธิยากับการคว้าแชมป์โลกครั้งแรกครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเข้ารอบรองชนะเลิศได้ถึง สิบสี่ ครั้ง
และทำได้เพียงแค่หนึ่งเหรียญเงินกับหนึ่งเหรียญทองแดงก่อนที่จะมาคว้าแชมป์โลกได้เป็นสมัยแรกนะครับ
สนามต่อไปของเธอครับจะแข่งขันที่อิตาลีสองรายการคือในเดือนพฤษภาคม
ไปดูผลงานของเธอกันหน่อยนะครับ เธอนั้นก็ได้เหรียญทองแดงซิลแชมป์โลกที่ สเปนนะครับ
ปี สองพันสิบสาม ซึ่งในครั้งนั้นเป็นการแข่งขันชิงช้ำโลกที่สเปนนะครับ
ส่วนเหรียญทองแดงครับบุคคลเอเชียนเกมส์ที่กวางโจครับในปี สองพัน
จากนี้ก็ได้เหรียญทองแดงบุคคลเอเชียนเกมอินชอน สองพันสิบ
เหรียญทองแดงทีมหญิงเอเชียนเกมอินชอน สองพันสิบสี่ ด้วยเหมือนกันนะครับ
และเหรียญทองบุคคลซีเกมนครราชศรีมาในปี สองพันเจ็ด ครับ